ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของการหนีคดีนะครับ
มีชายคนหนึ่งก่อคดีเอาไว้สิบปี

ไม่รอดนะฮะตำรวจตามจับจนได้นะครับ
เป็นชาวนครนายกนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจัง
ปราจีนบุรีเพราะว่าไปก่อเหตุไว้ที่ปราจีนบุรี
หมายจับของศาลเนี่ยลงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบนะฮะ
ตอนนี้ก็ปีหกสอง สิบสองปีแล้วข้อหาที่ถูกออกหมายจับไว้
ก็คือเรื่องของการพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
เพื่อการอนาจารย์แล้วก็ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุ
ยังไม่เกินสิบห้าปีนะฮะลักษณะของการรุมโทรม
โดยเด็กนั้นไม่ยินยอม นายนิรันดร์ถูกตำรวจกองปราบปราม
ไปจับกลุ่มตอนที่ทำงานอยู่ที่โรงน้ำแข็งในตะบนศรีจุฬาอำเภอ
เมืองจังหวัดนครนายกคดีนี้นะครับย้อนไปเมื่อปี๕๔
ปราจีนบุรีนายนิรันดิ์กับเพื่อน ประมาณห้าคน
วันนั้นนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่สาราร้างในอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม ไปชวนเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
มานั่งดื่มเหล้าด้วยกันเด็กอายุสิบสี่เนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียว
มานั่งดื่มเหล้าด้วยเด็กก็เมานะฮะนายนิรันดิ์กับเพื่อนก็เลย
ใช้จังหวะนี้แหละที่เด็กหญิงเมาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราว
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันหลบหนีไปนะฮะผู้เสียหายเขาไปแจ้งความไว้ที่
สพบ้านสร้างปราจีนบุรีนะครับพนักงานสอบสวนก็ไปขอสารออกหมายจับเอาไว้
นายนิรันดิ์เนี่ยหนีกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่นครนายกปัจจุบันมาทำงานโรงน้ำแข็งนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบรามก็สืบสวนจนติดตามจับกลุ่มตัวได้
ก็ไปดูจากพวกหมายจับคดีค้างเก่า ไล่ติดตามจนได้นะครับ
นายนิรันดร์นั้น พอเจ้าหน้าที่ไปเห็นเนี่ยกำลังทำงานอยู่ที่หน้าโรงน้ำแข็งนะครับ
ก็ไปขอตรวจค้นตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็แสดงหมายสารแล้วก็จับกลุ่ม
แต่นายนิรันดร์ยังปฏิเสธ บอกว่าไม่ได้ทำนะฮะปฏิเสธข้อหาอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็ต้องไปว่ากันต่อในชั้นต่อไป สิบสองปีคิดว่าจะหนีได้
ค่ะไม่รอดหรอกค่ะ นะคะ คุณผู้ชมมาดูลูกจระ ใช่ ครับ